โดยรอบวัดพระธรรมกายนั้นยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
คุมพื้นที่รอบวัดพระธรรมกายนะครับ

ในพื้นที่ของอาคารบุญรักษามีเหตุการณ์กระทบกระทั่ง
และมีการผลักดันกำลังทหารออกจากนอกพื้นที่ได้แล้วนะครับ
แต่อีกประเด็นนึงที่ยังคงต้องตามต่อก็คือประเด็นเรื่องของห้องลับ
ที่ทางวัดพระธรรมกายใช้เป็นศูนย์สั่งการและควบคุม
ในพื้นที่ต่างนะครับที่มีกระแสข่าวออกไปก่อนหน้านี้นะครับ
สื่อสังคมโซเชียลคงจะได้เห็นภาพด้านหลังตรงนี้นะครับ
ที่เป็นจอมอนิเตอร์นี่คือห้องที่ถูกกล่าวหาหรืออ้างว่า
ทางวัดพระธรรมกายนั้นใช้เป็นห้องลับนะครับเดี๋ยวผมจะพาแฟนรายการรถปลดทุกข์นะครับ
พร้อมกันณขนาดนี้ครับนี่คือสภาพห้องที่บอกว่าเป็นห้องลับนะครับ
จากที่ทีมข่าวได้เข้ามาดูเนี่ยนะครับพบว่ามีจอมอนิเตอร์
หลายจุดนะครับมีจอแสดงผลเนี่ยนะครับมันจะเป็นลานจอดรถ
ชั้นต่างของอาคารร้อยปีนะครับซึ่งตึกนี้อยู่ภายในอาคารร้อยปี
ในพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบไร่
และห้องนี้อยู่ใกล้กับ
ลานจอดรถซึ่งตั้งอยู่ในชั้นหนึ่งนะครับ

แล้วก็สงสัยว่าห้องนี้จะเป็น
ที่ใช้เป็นศูนย์ควบคุมศูนย์บัญชาการ
แล้วก็รวมถึงอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับผมจะมาขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะครับมากราบนมัสการนะครับหลวงพี่สนิทวงศ์วุฒิวังโส
ซึ่งจะให้ข้อมูลกับเราว่าจริงแล้ว

ควบคุมสั่งการหรือเป็นห้องลับจริงไหมฮะ
ก็ไม่มีห้องลับหรือห้องหรูแต่ประการใด
ห้องนี้ก็คือห้อง วงจรปิด
ทั่วไปเหมือนตามสำนักงาน
หรือว่าตามวัดตามบ้านทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะมีวงจรปิดสำหรับดูเพื่อดูแลความเรียบร้อยแล้วก็กันของสูญหาย
โดยห้องนี้อยู่ชั้นหนึ่งไม่รับเลยฮะและเป็นห้องแรกด้วยที่เมื่อเวลามาถึงลานจอดรถแล้วก็มาจอดรถแล้วก็มาถึงห้องนี้เลยห้องแรกเลย
ก็เป็นห้องดู มอนิเตอร์เป็นห้องวงจรปิดเท่านั้นเองฮะไม่มีการบัญชาการใดๆไม่ลับแล้วก็ไม่ได้หรูนะฮะจะเห็นว่ามอนิเตอร์แล้วก็เห็นว่าอาคารสถานที่ก็เรียบๆง่ายๆอย่างนี้ก็เป็นงานสำนักงานทั่วไปแล้วก็ จริงๆอาคารนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีการเปิดใช้และตอนนี้กำลัง test ระบบจะเห็นว่าบางหน้าจอเนี่ยจะมืดบ้างไม่เนี่ยเนี่ยบางจอเพราะว่า ยัง test ไม่

จะมีการพูดถึงเอ๊ะทำไมต้องมีหลายจอถึงขนาดนี้ เจริญพรเจริญพรถ้าเป็นบ้าน มีสองชั้นก็อาจจะ สองจอก็พอหรือว่ามีมีสองห้องห้องคุณพ่อคุณแม่ห้องลูกก็มีสองจอก็พอแต่ชั้นเนี่ยมีทั้งหมดประมาณสิบห้าชั้นสิบห้าชั้นก็รวมรวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณแค่สองร้อยกว่าจอเท่านั้นเองก็ดูส่วนใหญ่ก็คือ
แล้วก็เป็นบันไดบ้างก็เป็นทางเข้าออกเท่านั้นเอง โอเค เราได้ทราบความกระจ่างตรงจุดนี้จุดหนึ่งแล้วว่าไม่ใช่ห้องลับแน่นอนเป็นห้องควบคุมกล้องวงจรปิดที่อาคารสำนักงานต่างๆทั่วไปมีใช้กัน มีอีกห้องหนึ่งประเด็นสงสัยที่ทาง ดี เอส ไอ ได้สงสัยว่าภายในอาคารร้อยปีเนี่ยนะครับบริเวณชั้นหกเนี่ย เป็นห้องลับอีกห้องหนึ่งที่พระธรรมชโยขึ้นไปหลบซ่อนตัวอยู่ทีมงาน

ไม่เสร็จเป็นป้ายไวนิลป้ายพลาสติกอยู่แล้วห้องชั้นนั้นส่วนใหญ่ก็คือจะทำเป็นห้องประชุมมีทั้งห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมย่อยแต่ของวัดเนี่ยพิเศษนิดนึงคือจะต้องมีห้องสวดมนต์แล้วก็ห้องนั่งสมาธิสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ รับบุญหรือทำงานที่วัดด้วยก็ไม่มีอะไรพิเศษนะไม่หรูไม่ลับขึ้นไปก็สามารถไปประชุมได้แล้วก็ไม่ไม่ใช่เป็นห้องประจำก็คือทุก
วัดไม่ได้ต่อต้านเจ้าหน้าที่เลยแล้วไม่มีความรุนแรงทั้งสิ้น
ขอความเมตตาว่าอย่าตัดน้ำตัดไฟแล้วก็ตัดสัญญาณเลย
มันส่งสัญญาณความรุนแรงมาจากเจ้าหน้าที่อย่างชัดเจนเห็นแล้วรู้สึก
ญาติโยมรู้สึกตื่นตนกแล้วก็เป็นภัยเหมือนเป็นภัยคุกคามของวัดเอง
แล้วยิ่งจะทำให้สถานการณ์เนี่ยแย่ลงไปอีกจากการที่จะคุยกันด้วยดี
และญาติโยมจะไว้วางใจเจ้าหน้าที่นะเจริญพรฮะ กราบขอบพระคุณหลวงพี่ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือ สิ่งที่ทีมงานพามาพิสูจน์นะครับ
ที่ถูกกล่าวหาว่าห้องนี้เป็นห้องลับที่ใช้เป็นศูนย์บัญชาการจริงแล้วสรุปแล้วนะครับ
ห้องนี้คือห้องคอนโทนนะครับเป็นห้องที่ใช้ดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ซึ่งเป็นปกติธรรมดาที่ตามอาคารสำนักงานที่จะต้องมีห้องนี้ไว้
ทำการบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเผื่อเกิดเหตุการณ์ต่างจะได้นำหลักฐานตรงนั้นมาเป็นหลักฐานนะครับ
นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในวัดธรรมกายนะครับซึ่งวันนี้ผมก็พามาดูห้องลับ
แล้วก็มาไขข้อสงสัยหลายคนที่บอกว่าห้องนี้คือห้องลับ
ผมเศรษฐาโสรินรายงานจากอาคารร้อยปีวัดพระธรรมกายครับ